จริงสังคมไทยนะครับถือว่าดูหนังแนวทางค่อนข้างไม่กว้าง
จะพูดว่าแคบก็ถือว่าใช่
หนังตลกตบหัวพระผีกระเทยตุ๊ดแต๋ว
มันหนีไม่ได้หรอกหนังผีหนังตลกคนไทยชอบชอบดูอยู่แล้วไง
มันเราจะไปหนีเอาหนังดราม่าหนังจีบกันในบริษัท

แล้วเราจะเอาเงินหรือเราจะเอาคนชมล่ะ
เพราะพี่เคยได้รางวัลสุพรรณหงษ์ก็ได้นะ

แต่พอถือรางวัลสุพรรณหงษ์ไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ

ก็คือคนไทยเนี่ยชอบเรื่องผีอยู่แล้ว

คนไทยชอบตลกอยู่แล้วไม่ชอบเครียด
สังเกตดูหนังที่เครียดๆไม่ค่อยได้ตังค์
คนเสพหนังที่ไปดูหนังก็จะได้ดูหนังตลกกันอย่างเดียวไง
เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจว่าเราจะทำหนังอะไร

สมมุติเราทำหนังผีนางผีตลกได้แบบแปดสิบล้าน
แล้วเราไปทำหนังดราม่าได้ยี่สิบล้านเราก็ต้อง
นายทุนเขาก็ต้องเลือกเงินเยอะกว่าใช่ไหม
จริงๆเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า
ไซส์ของหนังสเกลของหนังแนวทางของหนังไม่เกี่ยว
หนังแมลงวันตัวหนึ่งเดินมาคุยกับแก้วน้ำก็ได้
อาจจะกำไรร้อยล้านมันอยู่ที่ว่ามันคุยยังไง

หนังเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยไม่สำคัญเลย
สำคัญที่ว่าคุณทำยังไงให้มันสนุก
จริงๆตระกูลหนังมันมีเยอะมากนะครับมีเป็นสิบสิบ
แต่ว่าคนไทยหลักยืนพื้นเนี่ยดูแค่สาม สามอันนี้
เช่น หนึ่ง หนังตลกตบหัว
หนังเอ่อดราม่าสามคือ

เพราะฉะนั้นผีตลกดราม่าสาม

มันจึงวนไปวนมาอยู่
รอบๆธุรกิจอุตสาหกรรมหนังไทย
วนกลับไปแล้วก็กลับมาอยู่แถวๆนี้
เวลาพี่ไปหาในทุนตอนนี้หลายๆค่าย
ค่ายนี้ก็จะเอาหอแต๋วแตกค่ายนี้ก็จะเอาหอแต๋วแตก
อันนี้ก็แต่แต่แต่นายทุนเขาไม่ได้มองว่า หนังรางวัลนะ

พี่เคยได้รางวัลสุพรรณหงส์ก็ได้นะ

ถ้าเรามีเงิน เราเรากินฟรีได้นะ

ไปขอเงินเมืองนอกเพียบแล้วได้ด้วย
ติดต่อแปะพุ่งกับหนังไทยอะ

เขาก็มีความสามารถ
ไม่จำเป็นผู้ประกอบการต้องมาง้อในทุนในเมืองไทย
ตอนนี้ทุนในเมืองไทยอะ แย่

ทำไมพี่พศกลายเป็นผู้กำกับหนังตลกไปแล้ว

ก็มันไม่ได้เงินแล้วเราจะทำไปทำไมไง
ตลกกับสาระจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เนาะ

แต่พอใส่สาระเข้าไปก็กลายเป็น

ถ้าสรุปความเป็นจริงของโลกภาพยนตร์ไทยยังไง
เมืองไทยมันก็คนไทยก็ยังนิยมดูหนังผี

เบื่อแบบเพราะบางทีแบบเราก็อยากทำหนังอะไรที่มันฉีกจากตัวเองไปบ้าง
แต่พอฉีกออกไปปุ๊บคนไม่รับก็ต้องกลับมาหาตลกเหมือนเดิมอะไร
เวลาเราเสพงานศิลปะมันจะมีสามชั้น
ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น
ขั้นที่หนึ่งไปดูเพื่อในเชิงวิเคราะห์ตัวละครว่า
ทำไมตัวละครตัวนี้ ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
ครับ ผมอยู่ใน โลกที่มองเห็นทุกอย่าง ครอบครัว ผ่านสีของ เสื้อผ้า ผ่าน การเป็นคนติดเหล้า ขอบคุณค่ะ
ผ่านการใช้สัญลักษณ์บางอย่าง
คนไทยจะรู้สึกว่า อืม เครียดไป ไม่สนุก ไม่เอาสอนสื่อ สายอาชีพ ตำรวจ พาผมไปพบจุดจบ
เพราะฉะนั้นเวลามีคนไทยไปดูไททานิกจะบอกว่า
นึกว่าจะมีฉากในไททานิกเนี่ย
ชนแล้วแบบ แบบระเบิดเรือหักเรือแตกแบบ
แต่ประเด็นไททานิกกำลังจะพูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย
หนังไททานิกไม่ได้เกี่ยวกับเรือเลยนะครับ

ส่วนใหญ่เนี่ยต่างจังหวัดชานเมืองเนี่ยจะชอบดูหนังไทย
ส่วนคนในเมืองเนี่ยจะชอบดูหนังฝรั่ง
ยอคนต่างประเทศไง

เขาก็ไม่ได้แบบว่าหนีไปตรงนู้นตรงนี้

ไม่เกี่ยวว่าเป็นหนังไทยหรือว่าหนังต่างประเทศ

เขาดูเพื่อความบันเทิงเขาไปดูเพื่อความสุข
เขาเหนื่อยแล้วเราต้องเห็นใจเขาก่อนนะครับ

คือคนไทยมันถูก ถูก
จับเป็นตัวประกันด้วยปัญหามากมาย

เนี่ยน้องทำบัญชีเนี่ยเครียดๆอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยไปดูหนังกันหนังวิเคราะห์
เขาเขาบอกพี่บ้าเปล่าหนูไม่เอาด้วยหรอก

ตราบใดที่คนไทยยังชอบมีความสุขอยู่ยัง

เขาก็เลือกดูอะไรที่มันบันเทิงมากกว่า

เราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูอะไรอย่างเงี้ย

ปัญญาอ่อนไม่มีความคิดอะไรอย่าไปด่าเขา

เงินก็เงินเขาไปยุ่งอะไรกับเขา
ผมผมว่าหนังไทยตอนนี้นะครับ
โจทย์แรกที่น่ากลัวก่อนก็คือว่า
คนไม่เข้าโรงหนังแล้ว

โรงหนังไม่ได้ตังค์ระเนระนาด
ทำยังไงให้คนไทยเนี่ยกลับไปเข้าโรงหนังก่อน อันนี้คือโจทย์ข้อแรก สอง นายทุนผู้กำกับคนดูต้องปรับทั
ในการช่วยกันและกันว่าเออ เราอาจจะมีการทำหนังผลิตหนังดูหนัง
ที่มันหลากหลายขึ้น ไม่ใช่อยู่กับเรื่องของผีตุ๊ดกระเทย
ผีตุ๊ดกระเทยอยู่แค่นี้ เป็นไปได้ไหมว่าเราจะต้องช่วยกันทั้งสามฝ่าย
คนดูก็ช่วยไปดูหน่อยนึงห้ามไปคิดว่าโอ้ดูแล้วไม่เห็นมี
กระเทยวิ่งลงโอ่งเงี้ยนี่ก็ตายแต่มันแปลกมาไม่ดู
มันก็กระทบหมดเป็นโดมิโนเพราะสามฝ่ายนี้นายทุน
ใจป้ำสร้างให้ ผู้กำกับใจป้ำทำให้ คนดูก็ต้องมาถึงเวลาพิสูจน์แหละ